แต่เมื่อวานที่เราคุยกันเรื่องเงินที่ใช้ในการเลี้ยง จริง เออผมแอบคุยกัน
คุณผู้ชมเราสามคนแอบคุยกันว่าพอพออ่านข่าวนี้จบปั๊บ
มันใช้ได้วะ ไอ้งบเนี้ย เออ เออ นั่นน่ะสิ งบ รับรองแขก เออ คุณศรีสุวรรณใช่ไหมก็จะไป ยื่นเรื่องกับปปช เออ ที่บอกว่างบ จะเลี้ยงรับรอง แขก เออ ค่ะ ค่ะ ครับ

เตือนเหมือนกันว่ามันอาจจะมีความผิดอะไรหรือเปล่า
แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมไปดูคลิปวันนั้นหน่อย
เพราะว่านอกจากหมออ๋องแล้วมีเจ๊เจี๊ยบด้วย
คุณผู้ชมฮะ หมออ๋องปฏิพัฒน์ครับรองประธานสภาคนที่หนึ่งกับเจ๊เจี๊ยบที่ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลเขา
เรียกกันก็คือคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลในฐานะคณะทำงานของรองประธาน
สภาคนที่หนึ่งก็ถ่ายคลิปนี้ไว้เป็นบรรยากาศในวันนั้นครับ
ร้านหมูกระทะที่พวกเขายกไปเลยนะ
ยกแม่บ้านที่ทำงานในอาคารรัฐสภา
ฝั่งของสสสามร้อยเจ็ดสิบคน
เลี้ยงกันเมื่อเย็นวันที่สิบแปดสิงหาคมครับ
แม่บ้านทั้งสามร้อยเจ็ดสิบคนเขาได้คูปองด้วยนะ
พิมพ์กำกับไว้ในคูปองด้วย

ห่างจากรัฐสภาไม่ถึงหนึ่งกิโลฮะเก้าร้อยเมตร

รองประธานคนที่หนึ่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง

ก็ขับรถคันเล็กเดินทางมา

แม่บ้านสภาสามร้อยเจ็ดสิบคนเออหัวละเท่าไหร่เนี่ย
หัวละสองหกเก้าถ้าเกิดลองคูณดูนะดอม

เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบบาท ไม่ถึงแสน

จะมีงบรับรองแขกไว้สองล้านบาท

และไม่ทราบว่าในสมัยที่ผ่านมามีการใช้งบส่วนนี้

การใช้งบรับรองให้โปร่งใสครับ

เพราะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายเลย